ส่วนเหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่คนร้ายก็ก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยมนะคะ
ที่คนร้ายก่อเหตุแทงแม่บ้านดังในโรงแรมแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดกระบี่
เสียชีวิตอยู่คาบ้านเช่าเลยนะคะในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
แล้วประเด็นก็คือแฟนนุ่มของผู้เสียชีวิตหายตัวไปก็เลยกลายเป็นว่าตกเป็นผู้ต้องสงสัย
ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นที่บ้านของแฟนหนุ่มผู้เสียชีวิตไปเจอเสื้อเปื้อนเลือดอยู่ด้วยนะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างขยายผลนะคะแล้วก็พฤติกรรมคือที่บอกว่าโหดเยี่ยมก็เพราะว่า
สภาพศพของผู้เสียชีวิตถูกแทงมีแผลตั้งสิบเอ็ดรูอะค่ะ
คนร้ายก่อเหตุแทงนางสาวกนกพรคุ้มเขตอายุสามสิบหกปีค่ะ
ผู้เสียชีวิตคนนี้เป็นแม่บ้านของโรงแรมดังในหาดอ่าวนาง
เสียชีวิตอยู่ที่บ้านเช่านะคะหมู่ห้าอำเภอเมืองกระบี่ค่ะ
แล้วก็แฟนนุ่มหายตัวไปค่ะเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งนะคะ
นี่ค่ะว่ามีคนไปพบศพเมื่อคืนก็เลยไปตรวจสอบ
อยู่บนที่นอนแบบนี้นะคะเลือดเต็มที่นอนเลยค่ะ
มีผ้าห่มห่มอยู่ครึ่งตัวแล้วที่หน้ามีหมอนทับหน้าอยู่นะคะ
ผนังมีรอยเลือดโอ้โหกระจายทั่วเลย
นี่คือรอยเลือดนะคะลักษณะคล้ายมือ
คือเหมือนมือคน ไปแปะอยู่ตรง ผนัง โอ้ เหมือนมือไปแปะอยู่ใช่ค่ะแล้วดูกำแพงนะคะ
นี่ค่ะรอยเลือดเยอะเลยมีคราบเลือดหลายจุดนะคะ
ในห้องของผู้เสียชีวิตนะคะทีนี้ค่ะอย่างที่บอกว่า
ลักษณะค่อนข้างโหดเพราะว่าบาดแผล
ถูกแทงด้วยของมีคมเข้าที่คอที่ข้างแก้ม
กกหูที่ไทยทอยทั้งหมดเนี่ยแปดรู
ที่หน้าท้องมีอีกสามรูรวมแล้วเป็นสิบเอ็ดแผลนะคะ
นี่คือกระหน่ำแทงเลยสิบเอ็ดแผลที่ข้อมือค่ะ
ยังมีสร้อยอยู่นะคะที่ผู้ตายเขาสวมใส่อยู่
ทั้งหมดนี้ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
จากสภาพศพที่เจ้าหน้าที่ไปพบคาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว
ไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม วันส่งศพไปตรวจอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลกระบี่ค่ะ
ทีนี้ค่ะล่าสุดช่วงสิบเอ็ดโมงวันนี้
ตำรวจก็แยกชุดกันหาพยานหลักฐานนะคะ
ที่จะเชื่อมโยงไปถึงคนร้ายที่ก่อเหตุ
ชุดสืบสวนได้ข้อมูลมาว่าผู้ต้องสงสัยก็คือแฟนนุ่มค่ะ
แฟนนุ่มของผู้เสียชีวิตที่ชื่อว่านายพงศักดิ์จันทองอายุสามสิบสามปี

อยู่บ้านเลขที่หนึ่งห้าเก้าหมู่สี่ตำบลสายไทยอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
ทำงานอยู่แผนกซักรีดของโรงแรมแห่งเดียวกันกับที่ผู้เสียชีวิตทำงานอยู่อะค่ะ
หลังเกิดเหตุเขาหายตัวไปแฟนนุ่มคนนี้ก็เลยตกเป็นผู้ต้องสงสัย
ชุดสืบสวนหาพยานหลักฐานนะคะไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ไปคุยกับเพื่อนของนายพงศักดิ์หรือในก้าวที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัย
ไปไล่ดูกล้องที่อยู่ใกล้ใกล้กับบ้านที่เกิดเหตุ
แล้วก็กล้องหน้าบ้านของผู้ต้องสงสัยด้วย
แล้วก็มีภาพลักษณะแบบนี้มานะคะทีนี้ค่ะเดี๋ยวไปดูการตรวจค้น
ในห้องพักของผู้ต้องสงสัยก่อนในพงศักดิ์ที่เป็นแฟนหนุ่มของผู้เสียชีวิตนะคะ
สิ่งที่เจอในห้องพัก ไปเจอเสื้อยืดคอปกแขนยาวสีเทา
มีคราบเลือดติดอยู่ด้วยค่ะ อยู่ในตะกร้าผ้าอยู่ในห้องอะนะคะ
เสื้อตัวนี้เห็นไหมคะมีคราบเลือดอยู่ด้วย ไปเจอรองเท้า ที่คาดว่าใส่ในวันเกิดเหตุ
เนี่ยเลือดแบบนี้ที่เสื้อนะคะเสื้อแขนยาวสีเทา
ไปเจอมีดปอกผลไม้ยาวประมาณยี่สิบเซนติเมตร แล้วมีดก็มีคราบเลือด
โอ้โหนี่เจอครบเลยนะทั้งเสื้อผ้าที่ก่อเหตุทั้งอาวุธสังหาร
อย่างเลยแล้วคาดว่ามีดเล่มนี้ค่ะน่าจะเป็นมีดที่ใช้ก่อเหตุนี่แหละ
อันนี้คือหลักฐานที่ห้องพักของผู้ต้องสงสัยนะคะนายพงศักดิ์หรือในก้าว
ที่เป็นแฟนหนุ่มของผู้เสียชีวิตนะคะทีนี้ค่ะภาพจากกล้องวงจรปิด ภาพจากกล้องวงจรปิด
ในบ้านของนายพงศักดิ์อะค่ะ พบว่าเจ้าตัวเดินทางกลับเข้าบ้าน
ตีสี่ครึ่งของวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนี่นะคะภาพนี้ค่ะ
แล้วเสื้อที่ใส่ตามภาพในกล้องวงจรปิดภาพนี้มันคือตัวเดียวกันกับที่เปื้อนเลือดที่อยู่ในห้องอะค่ะ
ตัวเดียวกันเลยนี่นะคะตามภาพนี้ก็คือขี่รถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตมาที่บ้าน
ซึ่งอาการของนายพงศักดิ์ตามภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่ามันแปลกมาก
กระวนกระวายแปลกแล้วก็คุยโทรศัพท์ตลอดเวลา
คืนเดียวกันโทรศัพท์ไปยืมเงินจากเพื่อนที่เป็นพนักงานโรงแรม หนึ่งพัน บาท
คาดว่าที่ยืมเงินเนี่ย คงกะว่าจะเอาเงินนี้ใช้เพื่อเดินทางหลบหนี
นี่นะคะเจ็ดโมงเช้าวันเดียวกัน
นายพงศักดิ์ ใส่เสื้อยืดคอกลมสีขาวแขนยาวสะพายเป้
ขี่รถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตออกจากบ้านไปเลยนะคะ
ว่าขี่ไปจอดที่หน้าบ้านเกิดเหตุแล้วก็นัดให้เพื่อนมารับ
แล้วก็พาไปส่งที่ปั๊มน้ำมันในพื้นที่ตำบลสายไทยแล้วก็หลบหนีไป
ภาพจากกล้องวงจรปิดสอดคล้องกับภาพจากกล้องใกล้บ้านที่เกิดเหตุด้วยนะคะ
คือภาพสองจุดมันสอดคล้องกันมาก
ตำรวจก็เลยเอาภาพเนี่ยไปเรียบเรียงลำดับช่วงเวลาแล้วก็สืบหาเส้นทางหลบหนี
ตามตัวเพื่อนของผู้ก่อเหตุทุกคนเลยค่ะมาสอบปากคำนะคะ

ผู้เสียชีวิตน่าจะถูกฆาตกรรมในช่วงวันที่สามสิบธันวาคม
อาจจะหลังบ่ายสามโมงเป็นต้นไป
เพราะว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยทางเจ้าของบ้านเช่า
ก็ยังคุยโทรศัพท์กับผู้เสียชีวิตเรื่องค่าเช่าบ้านอยู่เลย
ว่าผู้ก่อเหตุอาจจะลงมือช่วงกลางคืน
น่าจะใช้กุญแจค่ะล็อกประตูไว้หลังก่อเหตุนะ

เหตุจูงใจเบื้องต้นนะคะจากการพูดคุยกับเพื่อนของผู้เสียชีวิต
ได้ข้อมูลมาว่าก่อนที่ผู้เสียชีวิตจะมาคบหากับนายพงศักดิ์เนี่ยค่ะ
เคยมีแฟนนุ่มอยู่อีกคนนึงหลังจากเลิกกับสามีเก่า
แฟนนุ่มคนนั้นเนี่ยทำงานอยู่โรงแรมอีกแห่งหนึ่งในพื้นที่หาดอ่าวนาง
นี่คือหน้าตาของผู้เสียชีวิตนะคะ พอเลิกรากับผู้เสียชีวิตไปได้สักประมาณหกเดือน
ผู้เสียชีวิตก็มาคบกับนายพงศักดิ์ นายพงศักดิ์ที่มาคบกันเนี่ยค่ะ
ที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ยนะคะเพิ่งคบกันได้สองสามเดือนเองนะคะ
แต่ก็ตัดสินใจมาเช่าบ้านอยู่ด้วยกันก่อนจะถึงวันเกิดเหตุ
เพื่อนของผู้เสียชีวิตบอกว่า ผู้เสียชีวิตเนี่ย ติดต่อไป
บอกว่าอดีตแฟนมาหาที่บ้านเช่า มาขอคืนดี
แต่นายพงศักดิ์มาเจอ ก็เลยเชื่อว่าประเด็นนี้แหละ
อาจจะทำให้นายพงศักดิ์โกรธแขนแล้วก็มาเกาะเหตุ
ตำรวจบอกว่านี่เป็นหนึ่งในพยานปากสำคัญนะคะที่ให้ข้อมูลเอาไว้
แต่ก็ต้องสอบพยานทุกปากเพื่อรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ต้องออกหมายจับ
ทีนี้ค่ะน้องชายของผู้เสียชีวิตนายวสันคุ้มเขตอายุสามสิบเอ็ดปี
ก็ติดตามการสืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่อะค่ะก็ให้ข้อมูลเอาไว้ว่า
ตัวเองทำงานอยู่ที่กรุงเทพวันปีใหม่กลับบ้านที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
รู้ข่าวว่าพี่สาวถูกฆ่าตายใครจะเป็นผู้ก่อเหตุหรือปัญหามาจากอะไร
ไม่รู้จริงเพราะว่าปกติพี่สาวก็เป็นคนพูดจาตรงไปตรงมา
นิสัยดีไม่เคยมีปัญหากับใครแล้วก็ไม่รู้มาก่อนด้วยซ้ำนะคะ
ว่าพี่สาวคบหากับนายพงศักดิ์อยู่อะค่ะ
ตามเวรตามกรรม ทำอะไรก็น่าจะได้อย่างนั้น
ก็ถ้านู่นก็มอบตัวซะคนผิดก็ต้องรับผิดให้เร็วที่สุดคนอันตราย
มาทำงานอยู่ที่นี่นานหรือยังครับ เอ่อ

แต่ไม่เคยเล่าปัญหาอะไร ไม่ไม่ไม่มัน
มันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะ ไม่ค่อยมีปัญหากับใครพี่สาวผม

มันผงผางก็จริงมันพูดอะไรตรงแต่ว่ากับเพื่อนอะไรแบบนี้
มันใจถึงเพื่อนรัก ไม่เคยทะเลาะกับใคร ไม่เคยทะเลาะ
คุณผู้ชมคะลูกสาวของผู้เสียชีวิตค่ะ
นางสาวรักษินาพัฒนกุลอายุสิบแปดแล้วนะคะ
เล่าให้ฟังว่าปกติแม่ก็จะคุยกับเธอตลอดคุยกันทุกวันค่ะ
ล่าสุดที่คุยกับแม่ก็คือยี่สิบแปดธันวาคม
แม่บอกว่าให้ไปเก็บเงินดอกเบี้ยที่ปล่อยกู้เอาไว้ที่
ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชที่บ้านนะคะ
แล้วหลังจากนั้นติดต่อแม่ไม่ได้อีกเลย
ก่อนหน้านี้แม่เคยคบกับผู้ชายอีกคนนึง
แต่เลิกกันไปได้ประมาณหกเดือนแล้ว

ลูกสาวก็เลยบอกว่าอยากให้ตำรวจช่วยเร่งติดตามตัวคนร้ายที่ก่อเหตุฆ่าแม่เธอ
มาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดนะคะ
เพราะว่าคนร้ายลงมืออย่างโหดเยี่ยมมากค่ะ
รู้ค่ะว่ามีแฟนแต่ว่าหนูไม่รู้ว่า ยัง ไง ค่ะค่ะ แต่ก็ ไม่รู้ว่ามี ปัญหาอะไรกันบ้างใช่ไหม ปกติเนี่ยเรากับแม่เนี่ยก็คือติดต่อสื่อสารกันทุกวันโทรหากันทุกวันใช่ไหม อืมแล้วแม่ขาดการติดต่อไป ค่ะโทรตลอด

จำได้ไหมวันที่ วันพฤหัส วัน

แล้วก่อนก่อนหน้าที่แม่จะติดต่อไม่ได้เนี่ยเราแม่ได้คุยอะไรกับเราบ้างไหม
ไม่ได้คุยค่ะโทร

อ๋อว่าแม่จะกลับบ้านวันที่หกวันที่
ส่วนป้าของนายพงศักดิ์

เวลานี้นะคะทีมข่าวของเราไปคุยกับคุณป้ามา
คุณป้าพรธนพันธ์ชดช้อยอายุหกสิบแล้วค่ะ

จริงแล้วก็เป็นคนขยันทำงานนะ ไม่รู้มาก่อนว่ามีแฟน
มารู้แหละว่ากำลังคบหากับตัวผู้เสียชีวิตอยู่ล่าสุด
หลานชายหายออกไปจากบ้านตั้งแต่สามสิบเอ็ดธันวาคมแล้วหายไปเลย
นะคะก็อยากให้ติดต่อกลับมามอบตัวค่ะป้าบอกเลยว่า
อย่าหนีเลยก็ว่ากันไปตามกระบวนการทางกฎหมายน่าจะดี

แกมาซื้อของตอนเช้าขายของอะไรนี่แกก็ช่วยงานปกติ อืมทั่วไปก็ขยันทำงาน อืม ใช่ ไม่มีไม่มีไม่มีพิรุธอะไรเลยไม่มี เช้าไปเย็นกลับเช้าไปเย็นกลับอะไรเงี้ย บางที ไม่ เคยมีช่วงหลังตอนเนี้ย ตอนเนี้ยเพิ่งมารู้ว่าเขาติดอ๋อไม่มีนะ อ๋อแต่ เขาก็มีแฟนเนี่ยเขาบอกช่วง หลังๆนะ
กับผู้หญิงคนนี้มอบตัวเสียถ้าทำยังไงอะไรยังไงก็
ว่ากันไปตามเรื่องใช่ไหม ให้เขากลับมาแต่นี่เขาก็ไม่ติด
ต่อมาเลยสามสี่วัน ตั้งแต่สามเอ็ด เราส่งคุณศักดิ์สิทธิ์
บุญรัฐนะคะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่จุด
เกิดเหตุด้วยที่บ้านเช่าอะค่ะก็ช่วงเย็นเนี่ยผ่านทางเอ่อ
ช่วงเย็นที่ผ่านทางตำรวจเขาลงพื้นที่สอบถามเพื่อนบ้าน
นะคะหาเบาะแสความเชื่อมโยงเกี่ยวกับนายก้าวที่เป็นแฟน
ใหม่แล้วก็เป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ยเขาบอกว่าคืนนั้นไม่มี
ได้ยินเสียงอะไรเลยแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเหตุการณ์มันเกิด
ขึ้นช่วงไหนเพราะว่าข้างบ้านเช่าเนี่ยไม่มีใครอยู่ซึ่ง
มันเป็นห้องเปล่าแล้วไม่มีคนเช่าไปคุยกับเพื่อนบ้านที่
เป็นเจ้าของห้องเช่านะคะเขาเล่าบอกว่ายี่สิบธันวาคมที่
ผ่านมาประมาณสักสี่ห้าโมงเย็นได้ นางสาวกนกพรผู้ตายเนี่ย
โทรไปหาแม่ยายบอกว่าไม่รู้ใครเอาอะไรมาทิ้งที่ป่าหลังบ้าน
มันเหม็นหายใจไม่ออกช่วยไปดูให้หน่อย
นั่นน่ะคือโทรศัพท์สายสุดท้ายที่เธอได้ยินเสียงของผู้ตาย
หลังจากนั้นไม่มีใครเห็นนางสาวกระหนกพรอีกเลย
แล้วเธอก็บอกว่ายี่สิบเก้าหรือสามสิบนี่แหละ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเห็นนายพงศักดิ์หรือว่านายก้าว
ขี่มอเตอร์ไซค์มาที่ห้องเช่าแล้วก็มาดับรถบริเวณหน้าบ้านของเธอ
เธอก็ถามไปบอกว่าอ้าวน้ำมันหมดเหรอพี่
เจ้าตัวก็ไม่ตอบเธอก็ยังถามอีกนะ
กลับจากที่ทำงานมาเหรอ นายก้าวก็ไม่ตอบค่ะ
หันมามองหน้าเธอแล้วก็เข็นมอเตอร์ไซค์เข้าไปที่ห้องเช่า
เธอก็งงงแต่ก็ไม่ได้คิดอะไร สำหรับนางสาวกระหนกพรเนี่ยนะคะ
มาเช่าห้องพักตั้งแต่ต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาแล้วค่ะ
เธอบอกว่าเธอก็คิดค่าเช่าเดือนละสองพันห้าร้อยบาท
แต่ช่วงสถานการณ์โควิดระบาดเนี่ยเธอก็ลดให้นะ
เหลือเดือนละหนึ่งพันห้าร้อยบาทซึ่งผู้ตายเนี่ยจ่ายตรงครบทุกเดือน
ไม่เคยมีปัญหาเลยเท่าที่รู้จักมาในฐานะผู้เช่าลูกบ้าน ค่ะ
นางสาวกระหนกพรเป็นคนน่ารักแล้วก็นิสัยดีค่ะ
ส่วนนายพงศักดิ์เนี่ยเธอบอกว่าไม่ค่อยได้รู้จักสนิทสนมอะไร
แต่ก็เห็นไปไปมามาเป็นประจำแต่เธอไม่ได้ไปสูงสิงอะไรด้วย
วันเกิดเหตุไม่รู้จริงว่าเกิดขึ้นช่วงไหนอะไรยังไงเพราะไม่มีใครได้ยินอะไรเลยค่ะ
คุณศักดิ์สิทธิ์ไปเจอเพื่อนของนางสาวกระหนกพรที่ทำงานเป็นแม่บ้านที่โรงแรมหนึ่ง
แล้วก็เป็นคนพบศพคนแรกด้วยนะคะเพื่อนเล่าให้ฟังบอกว่าสามสิบธันวาคมเนี่ย
แปลกใจแล้วเพราะเห็นเพื่อนไม่มาทำงานมันผิดปกติโทรตามก็ไม่รู้หายไปไหนติดต่อไม่ได้
มาที่ห้องเช่าก็เห็นว่าห้องล็อกเหมือนไม่มีคนอยู่โทรไปถามแม่ของนางสาวกนกพรที่อยู่ต่างจังหวัดว่าเออ
ได้ข่าวนางสาวกระหนกพรบ้างไหมติดต่อไม่ได้เลยแม่บอกแม่ไม่ได้ติดต่อเหมือนกัน
โทรไปคุยกับลูกสาวนางสาวกระหนกพรอีกแต่คราวนี้ลูกสาวบอกว่าพี่พี่ช่วยเปิดเข้าไปในห้องห้องแม่ได้ไหม
กลัวว่าแม่จะเป็นอันตรายเธอก็เลยตัดสินใจไปคุยกับเจ้าของห้องเช่าบอกว่าขอกุญแจเปิดเข้าไป
แล้วก็นั่นแหละค่ะภาพที่เธอเห็นเพื่อนนอนถูกเอาหมอนปิดหน้าแล้วก็มีเลือดสาดกระจายอยู่เต็มห้องเสียชีวิตอยู่บนเตียงแบบนี้ค่ะ
จากลักษณะเนี่ยนะคะตำรวจบอกว่าพฤติกรรมพฤติการการก่อเหตุของคนร้ายเนี่ย
จากนั้นเดินไปหยิบมีดปอกผลไม้ในครัวยาวยี่สิบเซนติเมตรเนี่ย แทง แทงไม่ยั้งอะ
ตรงช่วงส่วนหน้าส่วนลำคอเนี่ยแปดแผลท้องอีกสามแผลรวมเป็นสิบเอ็ดแผล
ซึ่งทุกคนพุ่งเป้าไปที่คนเดียวกันว่าก็น่าจะเป็นในก้าวนั่นแหละ

จริงแล้วเนี่ยในก้าวก็ทำงานที่เดียวกันนะคะกับผู้ตายแต่ว่าคนละแผนก
แล้วก็เห็นว่าเพิ่งจะคบหากันได้ไม่กี่เดือนก็เห็นไปมาหาสู่กันตลอด
แต่ว่านางสาวกระหนกพรก็เคยมาบ่นให้เพื่อนฟังอยู่บ่อยนะ
ว่าทะเลาะกันบ่อยเพราะว่าในก้าวอะขี้หึงแล้วก็เล่าเรื่องประเด็นของแฟนเก่าที่บอกว่า
ก็มีแวะเวียนมาหาบ้างใช่ค่ะก็เลยทำให้นายก้าวไม่พอใจ
ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นเพราะสาเหตุนี้แหละทำให้นายก้าวหึงหวงแล้วก็เลยก่อเหตุขึ้น
แล้วเห็นบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนางสาวกระหนกพรเล่าให้เพื่อนคนนี้ฟังนะคะว่า
แฟนเก่าที่ว่าเลิกไปหกเดือนแล้วอะไม่ใช่แค่แวะมาหาอย่างเดียว
มีแวะมานอนด้วยคืนนึงค่ะก็ไม่รู้ว่าในก้าวอาจจะรู้เรื่องนี้หรือเปล่า
ก็เลยโกรธแล้วก็เกาะเหตุแบบนี้ขึ้น
น่าจะวันนั้นแฟนเก่ามาแล้วก็ ไม่รู้มามาขอเงินไปเหมือน เหมือนไปเรียนตัดผมอะไรอย่างเงี้ย
ก็บอกบอกผู้หญิงนะคะผู้หญิงเล่าให้ฟังคือเขาเล่าให้ฟังหมดนะคะ
แล้วเขาก็ให้ไปสามพัน แล้วพอพอเขามานอนค้างคืนน่าจะคืนนึงอะค่ะ
แฟนเก่าเขาอะแล้วแฟนเขาให้แฟนใหม่เขากลับบ้าน
แต่ไม่ได้บอกว่าแฟนเก่ามานอนนะคะแต่แฟนใหม่ก็น่าจะรู้อาจจะอาจจะโกรธ
แต่โกรธแต่เขาไม่ได้โวยวายคือเขานิ่งค่ะ
เขานิ่งจนว่าไปทำงานอีกวันเขานิ่งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ซึ่งวันนี้ค่ะเพื่อนของคนก่อเหตุมาให้ข้อมูลกับทางตำรวจสภเมืองกระบี่ด้วยนะคะ
บอกว่าผมนี่แหละที่เป็นคนไปรับในก้าวที่ห้องเช่าในวันเกิดเหตุสามสิบธันวาคมตอนเช้า
แต่ผมไม่รู้เรื่องอะไรด้วยคือในก้าวเนี่ยโทรมาหาผมบอกเออมารับที่ห้องเช่าหน่อย
บอกแค่นี้ก็ไม่ได้คิดอะไรอะก็เพื่อนโทรมาก็เลยแวะออกไปรับเพื่อนก็ขี่รถออกไป
พอถึงห้องเช่าก็เห็นอยู่แล้วว่าห้องล็อกแต่ก็เห็นเพื่อนก็ขึ้นรถแล้วก็ไป
นั่งเล่นเกมกันเหมือนปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ก็พอสังเกตเห็นอยู่ว่าเพื่อนดูเครียดนิดหน่อย
แล้วก็บอกว่าช่วยไปส่งหน่อยแล้วก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งขับไปส่งช่วงประมาณเที่ยง
เพิ่งจะมารู้ข่าววันนี้นี่แหละว่าในก้าวเนี่ยก่อเหตุฆ่าแฟนตัวเองก็เลยรีบมาให้ข้อมูลกับตำรวจ
เฉยๆครับไม่มีอะไรครับนั่งเล่นเกมอะไรปกติกดโทรศัพท์ปกติ ครับ นั่งคุยเรื่องงานอะไรปกติครับ อืมอืม วันที่พี่ไปรับเนี่ยคือไปรับตรงหน้าห้องผู้ตายเลยใช่ไหม อ่า ผมจอดรถเยื้องเยื้องกับห้องผู้ตายครับ แ ต่ไม่ได้เข้าไปในห้องประตู อื ม
ประตูมันปิดครับ เสื้อผ้าที่เขาใส่วันนั้นเนี่ยมีรอยเปื้อนลงเปื้อน อ่าไม่ครับเสื้อใส่ชุดทำงานปกติครับ สามสิบเห็นฝ่ายบุคคลว่าเขาทำกันอยู่นะครับสองคน ครับผม อ่าสามเอ็ดนี้ ผมไม่เห็นผู้หญิงครับแต่ผู้ สามสิบเขาทำงานไหม สองคนเลย สามเอ็ดเขาทำงานไหม
ชายอะคือแกบอกว่าแกหยุดงาน แต่ผู้หญิงเนี่ยไม่เห็น ผู้ชายบอกว่าหยุดงาน ใช่ครับ ใช่คือแต่ผมถามว่าผู้หญิงไปไหนแกบอกว่ากลับบ้านสองวัน อืมเดี๋ยว
ต้องรอความคืบหน้าจากทางตำรวจนะคะเพราะว่าตอนนี้ในก้าวแฟนหนุ่มของผู้เสียชีวิตยังหายตัวไปอยู่